พูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณในการทำงาน
จิตวิญญาณของหมอที่ต้องเข้าไปลงพื้นที่
พื้นที่ห่างไกลพื้นที่ชนบทพื้นที่ธุระกันดาล

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขโรงพยาบาลประจำตำบลโพซอ

โพสต์คลิปการเดินทางสุดวิบาก
พร้อมทั้งระบุว่าถ้าพบเจอปัญหาเหนื่อยหรือท้อ
ขอให้นึกถึงน้องหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตคุณ
หรือว่าหมอดนของชาวบ้านชายแดนสารวิน
โพสต์คลิปการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์
ไปในเส้นทางที่โอ้โหคุณดู
ยากลำบาก ลุยน้ำลุยโครน
เข้าไปฉีดวัคซีนให้กับชาวบ้าน
พร้อมทั้งระบุข้อความนะครับว่า
บทเรียนของน้องคือตำราของพี่
น้องทีมหมูป่าติดถ้ำสิบห้าวันยังรอด
หมอหมอป่าออกพื้นที่ฉีดวัคซีนก็ต้องรอด

แล้วก็ใช้บทเรียนจากน้องก็คือหมูป่าเนี่ย
บอกว่าพี่ก็ต้องรอดเหมือนกันในเมื่อน้องรอดได้นะฮะ

เขาเจออะไรที่โหดกว่าเราเยอะ
แต่สุดท้ายน้องก็ผ่านมามาได้

น้องปลอดภัยสบายใจออกพื้นที่ได้

โดยหมอดนได้มีการโพสต์ไว้แบบนี้

เป็นหมออนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโพซอ
ในอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
ก็ต้องรับผิดชอบดูแลชาวบ้านในตำบลเสาหิน

และเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสารวิน
สภาพถนนหนทางในการที่จะบุกป่าฝ่าดงเข้าไปถึงหมู่บ้าน
ดูสิคุณต้องใช้พละกำลังต้องใช้แรงกาย
และพลังใจขนาดไหนในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ดูแลชีวิตของประชาชน
นี่แหละครับเรื่องราวของหมอดนก็ถูกถ่ายทอดอยู่ในโลกโซเชียลด้วย
และหมอโดนเองก็ยืนยันว่าเขาเนี่ย
ที่มีความอดทนแล้วก็ใช้ชีวิตรอดอยู่ในถ้ำหลวงได้นะครับ